จะรอดพ้นการตกชั้นลงสนามเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
สถิติที่ผ่านมาครับเชียงรายไม่เคยแพ้ให้กับพิธีทีระยอง

เกิดขึ้นในช่วงสองเกมหลังสุดที่เจอกันซะด้วย
เกมนี้ทางธีรศักดิ์โพอ้นที่เคยเป็นทั้งผู้เล่นและผู้จัดการทีมของเชียงราย
เกมอย่างเป็นทางการนัดที่หนึ่งร้อยเจอกับอดีตต้นสังกัดนะครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีอภิภูสุนทรธนาเวศที่มีอาการบาดเจ็บครับ
เกมนี้เชียงรายดูจะสมบูรณ์กว่านะครับ
เพราะว่าผู้เล่นหลักที่อยู่ในทีมชาติทั้งพิธีวัฒน์ทั้งศิวกรเตียตระกูล
แล้วก็เอกณิตปัญญานะครับพร้อมลงสนาม

เกมนี้เชียงรายถ้าชนะกลับไปอยู่อันดับที่สองแต้ม เท่า ครับ
ส่วนการเจอกันที่บ้านของเชียงรายเอาชนะได้ สี่ต่อศูนย์ นะครับ